ส่วนเรื่องที่จังหวัดภูเก็ตนะคะคุณณัฐพงศ์
กรณีที่มีการเปิดเผยข้อมูลจากศูนย์โควิดประจำจังหวัดภูเก็ต
บอกว่ามีบุคลากรทางการแพทย์ป่วยเป็นโควิดสิบเก้า
ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะแล้วก็เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลของรัฐ

หลังจากนั้นส่งต่อไปที่โรงพยาบาลมอหัดใหญ่สงขลา
และรายงานล่าสุดเมื่อวานนี้บอกว่าคุณหมอเสียชีวิตแล้วนะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่คลินิกนะคะในซอยแสนสบาย
อยู่ถนนราชอุทิศสองร้อยปีที่ป่าตองภูเก็ตค่ะ
เป็นคลินิกของคุณหมอซึ่งเปิดรักษาโรคทั่วไป
ก็พบว่าคลินิกแห่งนี้ปิดมาประมาณสองเดือนเสร็จแล้ว

พนักงานภายในคลินิกติดเชื้อโควิด สิบเก้า เหมือนกัน
แล้วก็เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล
ซึ่งตอนนี้ก็หายป่วยเป็นปกติแล้วนะคะนี่ค่ะ
ขณะเดียวกันสถานการณ์ของผู้ที่ติดเชื้อที่ภูเก็ตในวันนี้
ก็มีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่ หก คนค่ะ
ผู้ป่วยสะสมรวมจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบ ราย รักษาหาย หกร้อยสิบเอ็ด ราย
เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งรายยอดเสียชีวิตสะสมสามรายด้วยกันนะคะ
ขณะนี้นะครับคุณผู้ชมครับกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
อยู่ระหว่างการจัดส่งวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปทั่วประเทศ

และจะทยอยส่งเพิ่มนะฮะอีกตลอดเดือนมิถุนายนนะครับ
ยืนยันว่าทุกจังหวัดนะครับจะมีวัคซีนโควิดสิบเก้า
ฉีดวันที่เจ็ดมิถุนายน
พร้อมกันทุกพื้นที่ทุกพื้นที่อย่างแน่นอน
นี่ต้องทำเสียงแบบนี้หน่อยมันเป็นข่าวดีฮะ
แล้วก็เป็นการฉีดวัคซีนพร้อมกันทั่วประเทศครั้งใหญ่เลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดวันที่เจ็ดนี้กันเรา